ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะ
มีเหตุการณ์แทงกันตายเกิดขึ้นในชุมชนหน้าสถานีรถไฟของนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะ
ทีนี้เราก็ไปสอบถามคนก่อเหตุว่าไปแทงผู้ตายทำไม
ผู้ก่อเหตุบอกว่าโกรธค่ะที่ผู้ตายเนี่ยมาใช้มีดไล่ฟันหมาแม่ลูกอ่อนนะคุณ
เนี่ยเหตุการณ์มันเกิดช่วงกลางคืนนะคะเป็นภาพที่มันเกิดขึ้นแล้วเราก็เบอร์ภาพด้วย
ก็เลยทำให้ไม่ค่อยชัดแบบนี้นะคะผู้ตายก็คือ
นายธนกรยอดธรรมอายุยี่สิบเจ็ดปีส่วนคนก่อเหตุหรือมือแทงเนี่ย
ชื่อว่านายสมโพธิพิเกตอายุสามสิบเก้าปี จากการตรวจสอบผู้ตายเนี่ยพบบาดแผลถูกแทงที่หน้าอกหนึ่งแผล
กลางหลังสองแผลแล้วก็ชายโครงด้านขวาอีกสองแผลชายโครงด้านซ้ายอีกสองแผลต้องใช้คำว่ากระหน่ำแทงค่ะ
แล้วก็ที่ศีรษะเนี่ยถูกทุบด้วยของแข็งด้วยเนี่ยนะคะ ส่วนผู้ก่อเหตุก็หลังก่อเหตุเสร็จสิ้นไม่ได้ไปไหนค่ะ
ยืนรอมอบตัวกับตำรวจแล้วก็บอกว่าผมนี่แหละเป็นคนทำร้ายร่างกายแล้วก็ฆ่าเขาเอง
เพราะว่าโกรธที่ผู้ตายมาไล่ฟันสุนัขแม่ลูกอ่อนค่ะ
ผู้ตายคือนายธนกรขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในซอยแปดในชุมชนหน้าสถานีรถไฟนครศรีธรรมราช
แต่ถูกเนี่ยคุณผู้ชมดูนะเราทำกราฟิกให้เห็นภาพแบบนี้นะ
แต่ถูกหมาแม่ลูกอ่อนเนี่ยเห่าไงนายธนกรก็เลยโกรธค่ะ
ใช้ทั้งมีดสปาต้าแล้วก็มีดพกไปฟันเข้าที่สุนัข
พอฟันเสร็จปุ๊บปรากฏว่าสองคนก็คือนายศักดากับนายขี้เมฆ
ซึ่งเป็นเพื่อนของมือแทงเห็นพอดีค่ะ
เห็นว่านายธนกรใช้มีดไปฟันหมาก็เลยปรีเข้าไปจะทำร้าย
แล้วนายธนกรผู้ตายวิ่งหนีออกมาปากซอย
ก็ไปพบนายสมโพธิก็คือเสื้อน้ำเงินเนี่ยข้างหน้าคุณผู้ชมเห็นนะคะ
ยืนอยู่ค่ะเพื่อนของนายสมโพธเนี่ยก็คือนายศักดากับนายขี้เมฆเนี่ยตะโกนบอกนายสมโพธบอกว่า
ไอ้ธนกรเนี่ยมันฟันสุนัขแม่ลูกอ่อนบาดเจ็บ เท่านั้นแหละค่ะ อืม
สมโพธิมือแทงเนี่ยปรีเข้าไปเลยจะเข้าไปทำร้าย
นายธนกรก็ยังคงวิ่งหลบหนีอีกค่ะ
นายสมโพธินายศักดา นายขี้เมฆวิ่งย้อนกลับไปขี่รถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายที่จอดอยู่เนี่ยตามไป
สุดท้ายพอไปถึงจุดเกิดเหตุใกล้กับร้านสะดวกซื้อ
ส่วนนายศักดาแล้วก็นายคิเมฆใช้ท่อนไม้ช่วยกันทุบตีผู้ตาย
ผู้ตายตอนนั้นพยายามดิ้นสู้นะ
แล้วผู้ตายในมือก็ยังมีมีดสปาต้าที่พกมาด้วย
ฟันเข้าที่ข้อมือของนายศักดา
ข้อมือของนายศักดาก็เอ็นฉิกค่ะเนี่ยนะคะ
มหาราชนครศรีธรรมราชเพราะได้รับการบาดเจ็บ
ตำรวจเองก็มีการอายัดตัวไว้แล้วส่วนอีกคนนึงเพื่อนของมือแทงชื่อว่านายขี้เมฆเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ของผู้ตายเนี่ยหลบหนีไปตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเร่งติดตาม
จับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้นะคะ